เสียงไม่ค่อยดีเชอรี่ น้ำขิงหน่อยทีมงาน
เสียงไม่ค่อยดีมันเหินมันหอนช่วงนี้ทำไม
หลายข่าวเหลือเกินนะคะสำหรับความรักของดิวอริสราเพราะว่าอะไร
เมื่อวันก่อนอ่านข่าวไปอยู่หยกโอ้เขางอนกันเขาเลิกกันหรือเปล่ากับเซบาสเตียน
ทั้งที่เพิ่งเปิดตัว เนี่ยเห็นไหมดีนะเธอเบรกฉันไว้ บอกแล้วอย่าไปเม้นออกตัวแรง
ไม่งั้นนะป่านนี้หอนกันทั้งสตูแล้วจ้ะคุณจ๋าทั้งคู่เนี่ย
เขาเหมือนจะ return รักหวานกันแล้วคุณผู้ชมค่ะ จากที่ก่อนหน้านี้เมื่อศุกร์ week ที่แล้ว
สตอรี่ซึ่งหลายคนมองว่าเอ๊ะหรือจะเป็นเรื่องของขวัญวาเลนไทน์
ที่ทั้งเซบาสเตียนแล้วก็แฟนคนปัจจุบันของดิวแล้วก็ไผ่วันพ้อยอดีตแฟนของสาวดิวเนี่ย
ด้านเหมือนกันเลยคุณผู้ชมแต่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะสาวดิวไม่รอช้า
ขอเดินหน้าง้อเซบาสเตียนต่อละกันลงคลิปคอนเทนต์ที่ฝ่ายชายนั้นจัดดินเนอร์ให้
ในวันแห่งความรักที่ผ่านมาในยูทูปยอดวิวเยอะนั่นแหละนะคะ
ความทรงจำความวาเลนไทน์อะไรอย่างนั้นนะคะ และตอนนี้ค่ะ ค่ะ
ผลการง้อได้เห็นผลแล้วคุณผู้ชมค่ะคือทางทีมข่าวบันทึงไทยรัฐของเราเนี่ยจัดสังเกตตั้งแต่คืนวันพฤหัสบรีที่ผ่านมาที่เซบาเซียนะเขาโพสตอรี่คล้ายจะไปออกคลิปในลองวิคเอ็นต์ซึ่งมีรูปหนึ่งค่ะที่เจ้าตัวนั้นลงเป็นรูปรดหลูอย่างที่เห็นเลยแบบนี้เราก็เห็นเป็นเงาของเอ๊ะใครหรือเปล่ามัน
เราได้เจอคลิปที่เธอนั้นกำลังให้อาหารสัตว์อยู่ มีความน่ารักสดใสมุ้งมิ้ง สุดๆ ค่ะ อืม
เออนะคะเราก็ขอซูมไปที่เล็บมือของสาวดิวหน่อยแล้วกันนะ

เรางานละเอียดไงเรางานละเอียด
เราขอซูมแล้วกันนะคะว่าเอ๊ะสีเล็บมันสีเดียวกันเลยอะ
อนะคะนั่นแหละมันอันเดียวเลยเทสีเดียวกันเลย
ก็ไม่ใช่ใครแหละก็ดิวนั่นแหละเซบาเตียนนั่นแหละ
ไม่ต้องลุ้นเนาะเฉลยดีกว่านะคะ
ความสัมพันธ์จริงจะเป็นไปในทิศทางไหน

บอกเลยว่ามีความบันเทิงอยู่เบา
คือเห็นคนรักกันมันดีนะคุณผู้ชมนะ

ที่บอกกันไปเม้นอะไรก็เบรกตัวเองกันนิดนึง
ส่วนอีกคนนึงที่หลายคนสงสัยอยู่นะคะสำหรับพี่แดนกับแพตตี้กับความสัมพันธ์นี้

อ่าเป็นพี่แดนยืนเบอร์
ซูมแล้วนะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังว่าเขาเขียนว่าอะไร

เขาเขียนว่าการที่ผมยอมให้ทุกคนเดินจากผมไปนี่นะ
ไม่ได้หมายความว่าผมจะยอมให้คุณห้ามไม่ให้ผมรักคุณนะ
เพราะว่าหัวใจมันเป็นของผมมันคือสิทธิ์ของผม
เออหลายคนบอกว่าตกลงยังไงเนี่ย
โพสต์มาแบบนี้โพสต์มาแบบนี้แปลกนะคะ
แต่บอกเลยว่าสังเกตสังการดีเหมือนว่าช่วงนี้พี่แดนเขาจะมีปล่อยเพลง
ชื่อเพลงเขาก็คือคิดจะรักแต่เขาก็เป็นสิทธิ์ของเธอ

ก็ลองดูแล้วกันขอให้เป็นโปรโมทเพลงแล้วกัน
เพราะว่าความสัมพันธ์เนี่ยคู่นี้แดนแพตตี้หลายคนก็ยังเชียร์ให้มีความสุข